คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศในระยะนี้ใครก็บ่นว่าร้อนนะคะ
เมื่อไหร่ฝนจะกลับมากว่าฝนจะกลับมาเนี่ยต้องทนร้อนกันก่อนนะคะ
วันค่ะเพราะฉะนั้นในระยะนี้จิบน้ำเยอะนะคะทนร้อนกันหน่อยค่ะ
เหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะในระยะนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัด
กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ องศาค่ะ คลื่นสูง หนึ่ง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาค่ะคลื่นสูง หนึ่ง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ไปดูทุ่งดอกไม้นะคะสีเหลืองอลามปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยค่ะ
นิยมมอบให้แก่คนรักเป็นตัวแทนของความรักนะคะ
ที่ไม่ต้องมีการตอบแทนใดค่ะ
ดอกเดฟเฟอร์ดิลนะคะเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นในภาคฤดูหนาวนะคะ
ฤดูหนาวเนี่ยจะมีดอกนี้เยอะนะคะโดยเฉพาะบริเวณคาบเกี่ยวค่ะ
ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ